เปิดมาไม่นานนะครับเพียงห้าปีแต่ว่าได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดเป็นอย่างมากนะครับ
ความอร่อยของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมเข้าไปค้นหาพร้อมกันเลยครับ

จุ้นกับวินี่เจ้าของร้านตัวจริงเลยนะครับผม

ก็จะมีอาหารไทยแล้วก็มีญี่ปุ่นนิดหน่อยแล้วก็มีสเต็กเพิ่มนิดหน่อยค่ะ

อย่างนี้รายการเล่าเส้นเป็นเรื่องมาทั้งทีเนี่ยมีเมนูเส้นอะไรแนะนำครับ
อะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตบุกเข้าไปในครัวนะไปดูว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ ค่ะครับผม เชิญ ใกล้เที่ยงแบบนี้

ทานเมนูที่แซ่บจัดจ้านก็น่าจะดีไม่น้อยใช่ไหมล่ะ ขอตามคุณน็อตเข้าครัว
ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ อะอันนี้เครื่องเลยผักนี่มี ค่ะ
พริกไทย พริกไทยอ่อนค่ะ บล็อกโคลี่คะน้า อ่า พริกไทยอ่อนนะฮะ คะน้า
มะกรูดใบมะกรูดแครอทและแล้วก็ขาดไม่ได้ใบกะเพรา
แล้วก็ฟ้าแดง แล้วอันนี้ก็คือไส้กรอกปลา พริกฟ้าแดง
อ๋อเป็นทะเลไส้กรอกปลา ใช่แล้วก็มีกุ้งแล้วก็ปลา

ขึ้นชื่อว่าเป็นสปาเกตตี้ขี้เมาทะเล
พี่วิเขาก็ขอพิถีพิถันในการเลือกเครื่องทะเลเหล่านี้กันสักหน่อยค่ะ
กุ้งก็ต้องเลือกใช้กุ้งกุลาดำ
เพราะเนื้อกุ้งชนิดนี้เมื่อสุกแล้วนะคะจะมีความกรอบ
ส่วนปลาหมึกก็นำมาแร่เป็นชิ้น
แถมยังเพิ่มลูกเล่นในการแร่ให้มีรูปร่างเหมือนตัวปลาหมึกอีกด้วย
แล้วก็ยังมีไส้กรอกปลาที่รับมาจากกาลสิน
ซึ่งพี่วิชิมมาแล้วว่ารสชาติแบบนี้นี่แหละ
ที่จะช่วยให้สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลของทางร้านอร่อยสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
เส้นสปาเกตตี้

ใช่ค่ะที่นี่ใส่ลูกค้าจะชอบมันจะดูไม่เผ็ดเกินไปแล้วก็กลมกล่อมกว่าค่ะ

ใช่ค่ะตัวพริกตัวผัดตัวนี้ค่ะ

เมื่อก่อนมีเชฟสอนแล้วก็เราก็มาแดปกับรสชาติของเรา
เพราะว่าของเขาพี่เขาอยู่ญี่ปุ่นอาหารเขาจะไม่ทานรสจัดเหมือนของคนไทย

ก็จะมีอ่าพริกฟ้าแดง

แล้วก็น้ำมันเอาไปปั่นก่อน แล้วเราก็ค่อยเอามาขั้นตอนมาผัดอีกให้หอม แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง

ค่ะ

ก็ประมาณช้อนครึ่งค่ะ

รสจะได้จัดจ้านนิดนึงประมาณนี้

ตอนนี้ก็เรื่องทะเล

อ๋อพอใส่ไข่แล้วมันดูมันมีแบบนัวขึ้น

ใช่ค่ะจะดูน่าทานกว่าด้วย
แล้วต่อไปก็พวกผักค่ะ

ใส่พวกพริกแดงหน่อยๆให้ดูสีสัน
พริกไทยอ่อนค่ะ

อันนี้ก็ผ่านการลวกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

น้ำตาลทรายก็นิดนึงค่ะ

ใช้เยอะๆเลยค่ะ ถ้าใบกะเพรามันจะหอม
เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปชิมกัน
โอ้โหสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลฝีมือเชฟพี่วิ
และผู้ช่วยเชฟน็อตเนี่ยน่าจะน่าทานไม่เบาเลยนะคะเนี่ย
อยากจะรู้แล้วล่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ฝากคุณน็อตเล่าให้ฟังทีนะคะ

โอ้โหต้องขอบอกเลยนะครับว่าจานใหญ่จริงนะครับ

อยากให้ทุกคนมาเหมือนเพื่อนหลายๆคนแบ่งกันทานด้วยกันนะคะ

นี่เอาล่ะมาชิมกันดีกว่า

แล้วไอ้เจ้าตัวไข่เนี่ยมันก็ช่วยให้เนื้อมันนัวขึ้น

มันก็รู้สึกมีความนุ่มของมันแล้วก็ช่วยตัดความเผ็ดได้นิดหน่อย

แล้วตะกี้เป็นคนใส่พริกเองซะด้วยดิใส่เต็มที่เลย

ปลาหมึกไม่สดป่ะเนี่ยทำไมมันนิ่มจัง
สดค่ะ มันอยู่ที่การบั้งค่ะ การหั่น
แล้วก็ทำให้มันดอกสวยมาสวยงามนิดนึงแล้วทานจะนุ่มค่ะ

มีเทคนิคในการทำปลาหมึกนะฮะจริงปลาหมึกสด
แต่ว่าเราบ้างทีเราก็ตกแต่งให้มันเป็นคล้ายหนวดปลาหมึก

นี่นี่นะฮะอ่า

พอดีแฟนทำงานอยู่ที่จปรค่ะ
วิทำงานอยู่กรุงเทพก็ขับรถไปกลับทุกวันก็ไม่ไหว
แล้วก็เลยออกจากงานที่กรุงเทพก็ไม่รู้จะทำอะไร
ก็เลยคิดว่าเปิดร้านเล็กๆทำอาหาร

ก็เลยว่าเออถ้าเกิดจะไปกลับกรุงเทพ

ก็จำจำมาแล้วก็เป็นคนมา adapt

จากเมนูนี้เรามีเมนูอะไรอีกที่อยากจะนำเสนอบ้าง
ที่ที่ขายดีก็จะมีปลาทับทิมสมุนไพร

เป็นกบที่เอามาสับแล้วก็ผัดพริกแกง
ก็คือถ้าสมมุติว่ามาทานแล้วก็มีเครื่องดื่มมีอะไรเงี้ย
อืมเป็นเมนูชื่อดังของทางร้านเลย
เพราะบรรยากาศของร้านนี่เรียกได้ว่ามันดูกลางคืนน่าจะคนเยอะ
ค่ะใช่ค่ะแต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นครอบครัวมากกว่า
ที่มาก็จะเป็นแนวเพื่อนกลุ่มใหญ่
แล้วก็เป็นครอบครัวที่พาแบบเด็กมาด้วย
พาครอบครัวพาแม่พาอะไรมาทานด้วยค่ะ

ข้างหลังก็เป็นบ้าน ข้างหน้าก็ทำเป็นร้าน เป็นบ้าน

ทำงานในบ้านเกิดตัวเองรู้สึกไงบ้างครับ

เพราะว่าจริงแล้วเหมือนแบบ
เขาเรียกว่ามีเวลาไปนู่นไปนี่ได้
แต่พอทำร้านเนี่ยไปไหนไม่ได้เลย

แต่ถามว่ามันก็อิสระมันคนละแบบ
เรื่องอาหารเราเป็นคนชอบ
เราอยากให้อาหารทุกจานเราออกมาอร่อย

ก็ถือว่าอยู่ที่บ้านก็โอเคอยู่กับครอบครัวค่ะ

อยู่หน้าโรงเรียนในร้อยจปร.
จากสี่แยกเข้ามาสองกิโลเป๊ะเลยค่ะ

เปิด สิบโมง ปิด สามทุ่มค่ะ
ถ้าใครอยากมาลองอาหารไทยรสชาติจัดจ้าน

มานครนายกครั้งแรกก็ทำให้รู้สึกหลงรักไปซะแล้วล่ะค่ะ
ก็แหมไหนจะได้ทานก๋วยเตี๋ยวและสปาเกตตี้อร่อย
แถมยังได้เจอโมเมนต์น่ารักของเหล่าพ่อค้าแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวในวันนี้
ใครไม่เลิฟก็แปลกแล้วจริงไหมล่ะคะคุณผู้ชม
เอาเป็นว่าใครอยากมาสัมผัสความน่ารักน่ารักและใจดีของพี่ๆทั้งสามท่านก็มาได้เลย
เพราะจังหวัดนครนายกอยู่ใกล้กรุงเทพแค่นี้
เชื่อว่าตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องแล้วคุ้มค่ากับเวลาแน่นอนค่ะ
ส่วนสัปดาห์หน้าเข้ากรุงแล้วมุ่งหน้าไปค้นหาที่มา
และเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติกันที่ย่านวิภาวดี จะมีเมนูอะไรบ้างนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
โปรดติดตามตอนต่อไป